คุณผู้ชมคะดูอีกคลิปหนึ่งค่ะเป็นความสามารถพิเศษของน้องโชควัยสามขวบ
จะเก่งด้านไหนเดี๋ยวต้องดูคลิปนี้ค่ะ อายุกี่ขวบ
สามขวบครับ เอออ่า น้องโชคสวด
ไอวิรูปักเข วิรูปักเขหิวิมิตังมิตัง
ดูจัง สวดมนต์เก่งจังเลยนะฮะ
วิรูปักเขหิเมเมตังเมตัง

เขาบอกว่าบางพระบางรูปนะ
บวชมาเป็นพรรษาและยังท่องบทสวดนี้ไม่ได้เลย

นี่ก็คือเด็กชายธนโชคชูชัยหรือว่าน้องโชคนะคะ
ก็สวดบทนี้วิรูปักเขก็คือบทสวดขันทปริตคาถา
หรือว่าบทสวดแผ่เมตตาให้กับสัตว์เลื้อยคลานนั่นเอง
ก็แปลออกมาข้าพเจ้ามีเมตตาจิตกับงูตระกูลวิรูปะขะทั้งหลาย
มีเมตจิตกับเมตตาจิตกับสัตว์ไม่มีเท้ากับสัตว์สองเท้าสี่เท้าทั้งหลาย
เลื้อยคานทั้งหลายอันมีประมาณคืองูแมงปองตะขับ
งมุมตุ๊กแก่และหนูขอจงหลบหลีกไปเสียเถิด
อันนี้เหมือนว่าเป็นบทสวดเพื่อจะแผ่เมตตาให้สัตว์เลื้อยคลาน
โดยเฉพาะเป็นบทสวดให้แก่พญานาค
ชื่นชมน้องโชคนะคะตัวเล็กนิดเดียว

เออ ผู้ใหญ่ก็อายนะ
บางทีเรายังสวดมนต์ได้ไม่ครบบทเลยนะครับ